ว่านางเอกสาวเรื่องราวดีอย่างแพนเค้กเขมมะนิดนี่ค่ะ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ช่วงนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยจะเริ่มคลี่คลายลงไปได้บ้างบางส่วนแล้วนะ
แนเค้กก็ยังคงไม่ลืมส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวทหารเรือนะคะ
เมื่อวันก่อนค่ะแพนเค้กในฐานะโคศกพิเศษกองทัพเรือก็ลงพื้นที่ไปเลย
เอาของที่จำเป็นไปมอบให้กับพี่ทหารเรือที่เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองทัพเรือยุทธการโรงพยาบาลและพี่น้องชุมชนที่สัตหีบด้วย
พร้อมกันนั้นนะคะยังมีการช่วยกันเดินเก็บขยะริมหาดสัตหีบแบบนี้
โอ้โหตอนนี้เนี่ยชายหาดดูสะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
ซึ่งแพนเค้กก็เปิดใจเลยนะบอกว่าอยากให้คนไทยเนี่ยอย่าประมาทนะ
ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตและอยู่กับเจ้าโควิดให้ได้นะคะ
เราต้องเรียนรู้ในการที่จะอยู่กับมันและป้องกันตัวเองนะ
เราจะได้ร่วมสร้างชีวิตวิถีใหม่ New Normal กันไปด้วยกันจ้า นะคะ
ก็เรียนรู้กันไปแล้วเราก็จะฝ่าผ่าฟันแล้วก็ผ่านพ้นไปแน่นอนค่ะ